มะขามยักษ์ดูทีท่ามันก็มันก็ยังสด
ดไม่ได้แห้งไม่ได้เหี่ยวไม่ได้อะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันโค
นี่ครับกล้องหน้ารถจับภาพไว้ได้ครับเกิดอุบัติเหตุ

เนี่ยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่แยกไฟแดงพัทยากลางหนองปลือบางละมุงชนบุรี
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับตำรวจภูทรเมืองพัทยามาตรวจสอบ
รถเก๋งพังเรียบร้อยแล้วดอม รถเก๋งพังเรียบร้อยแล้ว
ส่วนต้นมะขามที่ล้มทับใส่รถเก๋งเนี่ยสูงประมาณสิบเมตรคาดว่าอ๋อมันอายุเยอะแล้ว
ห้าสิบกว่าปี อะนะห้าสิบกว่าปีโอ้โห
มันล้มมาพาดขวางถนนเอาไว้ทำให้เส้นพัทยากลางนะฝั่งขาออกไม่ต้องสืบ
ไม่ต้องสืบครับ ไม่สามารถสัญจรได้เลยตอนนั้นแล้วเมื่อวานวันหยุดอะ
ปิดถนนเลยดิ โอ้โหตำรวจจราจรมาปิดถนนครับแล้วก็เร่งระบายรถเร่งระบายรถนะครับ
ออกทางเบี่ยงพัทยากลางไปเพื่อลดปริมาณรถติดยาวสองกิโลเมตรกว่า
จากการสอบถามนี่ นางสาวธนพร จันทรคุณานนท์คนขับรถเก๋งเนี่ย
โอ้เธอเล่าทั้งตกใจนี่นี่น้องเขาเล่าทั้งตกใจเลย
เล่าบอกโอ้โหพี่หนูจะกลับบ้านที่พัทยาใต้มาถึงตรงเนี้ย
มันค่อยล้มล้มล้มล้มล้มใส่รถหนูพอดีเลย
กลางคันเลยหนูตกใจมากเลยเพราะประตูฝั่งคนขับเนี่ย
กิ่งไม้มันยันอยู่พี่แต่หนูตั้งสติปีนไปออกประตูอื่นโอ้รอดมาได้
ต่อมานายปรเมษงามพิเชษครับนายกเมืองพัทยา
สั่งเจ้าหน้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมกับทีมกู้ภัย
มูลนิธิสว่างบริบูรณพัทยาไปเลยเอาเลื่อยยนต์ไป
ไปตัดไปตัดแล้วทยอยทยอยทยอยเอากิ่งไม้เอาท่อนไม้ออกครับ
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงนะจึงสามารถเคลียร์พื้นที่ได้ครับ
โอ้โหเหตุการณ์ไม่คาดฝันดูสิครับ
ดีนะมันลง มันลงค่อนไปทางด้านหลังของรถ
นะ ไม่ พี่นี่นะไปทำบุญสะดอกเคราะห์เลย ค่ะ
เนี่ยนี่ป้ายทะเบียนใช่ไหม

แต่รถพังเลยนะรถคันเล็กด้วยอะ